มาแล้วค่ะคลิปนี้นะคะที่พี่เบิร์ตตั้งประเด็นไว้ไว้
ตั้งแต่ช่วงที่แล้วก่อนปิดเบรกนะคะ ว่า อืม

เขาไม่ให้มอเตอร์ไซค์ขึ้นใช่ไหมใช่ไหมคะ

แล้วไปเกิดการปะทะคารมกับเจ้าหน้าที่

เป็นไงเขาไม่ยอมเหรอ เอามายังไงล่ะ
นะฮะ เออ ค่ะ ถามจริงคุณผู้ชมรู้ไหมว่า

บิ๊กไบท์อะหนึ่งพันซีซี

ที่ไปเจอกับเจ้าหน้าที่เนี่ยก็คือ

คือชาวเน็ตบอกว่าโวยวายแบบไม่มีจิตสำนึกเลยนะคะ

เจ้าหน้าที่ทางการพิเศษต้องช่วยกันเจรจา
เพื่อให้ผู้หญิงคนนี้สงบสติอารมณ์
เพราะว่าตอนแรกเนี่ยเธอเห็นไหมเจ้าหน้าที่บอกเปรี้ยวไง
เกรี้ยวกราดค่ะ นี่แหละนะคะเปรี้ยวไงพยายามปลีเข้ามา หักอกเขาอีก
ผลักเจ้าหน้าที่คนหนึ่งลักษณะคือเหมือนจะหาเรื่องค่ะ
คลิปนี้เพจเฮียขับรถเขานำมาโพสต์ไว้นะคะ
แล้วก็ให้ข้อมูลบอกว่าผู้หญิงคนนี้เธอขี่บิ๊กไบท์
มาจากทางด่วนมอเตอร์เวย์กาญจนาพิเศษโอ้โหมาไกลมาก
นะคะแล้วมาเข้าที่ด่านจตุโชธ
ลงด่วนบุรพาวิถีจนมาถูกปรับที่ทางด่วนลงบางนา
ขึ้นกาญจนามาแล้วก็พ่วงต่อไปที่บุรพาเลย
ใช่คุณคิดดูนะตั้งแต่มอเตอร์เวย์กาญจนาพิเศษ
มาที่ด่านจตุโชธแล้วก็เข้าขึ้นไป
บุรพา บุรพาวิถีเนี่ยเห็นไหม
นี่อีกคลิปหนึ่งค่ะคุณผู้ชม หน้าผากของเธอหมวกของเธอ
ซึ่งมือมีหมวกกันน็อกอยู่เนี่ยนะคะชนกับไม้กั้นแบบนี้ค่ะ
เอาแล้วก็ยังไปต่อได้อีกเหรอ ไปต่อไม่รอแล้วจ้า
โอ้ ไม่ได้สะทกสถานใดแล้วไอ้หัวของเธอ
ที่ชนกับไม้กั้นเนี่ยไม่เจ็บหรือไงเนี่ย เนี่ย ชนจนไม้กั้น สะบัดอะเออ อืมผมว่าไม่ธรรมดาแล้วล่ะ
เออเธอเป็นอะไรของเธอหรือเปล่า นั่นแหละตั้งคำถามเหมือนชาวเน็ตเลยนะคะ
มีคลิปหนึ่งยังไม่จบ คลิปนี้ค่ะกล้องหน้ารถของคนที่เขาใช้รถใช้ถนนนี่
ตรงนี้มอเตอร์เวย์กาญจนาพิเศษใกล้บ้านดิฉันดีค่ะ
ไปแล้วแบบนี้นะคะ เออตรงนี้เนี่ยมอเตอร์เวย์ตรงนี้เนี่ยเขาไม่ให้มอเตอร์ไซค์เข้านะจ๊ะ โอ้ซิ่งเชียว

ผมเชื่อพี่เจ้าหน้าที่ทางด่วนแล้วที่บอกว่าเปรี้ยวอะ เออเปรี้ยวจริง เปรี้ยว
ยังจะเบิ้ลใส่เขาอีก เออ พี่เบิร์ตได้ยินเสียงเบิ้ลเครื่องใส่ไหม เอออันอัน ดุดุดุนะฮะ

คือคนที่เป็นเจ้าของคลิปเจ้าของกล้องหน้ารถ
ก็พยายามที่จะตะโกนบอกว่า

เออใบเกอร์สาวไม่ได้ตอบมาเป็นเสียงนะฮะ

เปรี้ยวเยี่ยวราดมากนะคะชาวเน็ตบอกแบบนี้ค่ะ

ดูเรื่องของข้อกฎหมายประดับความรู้กันหน่อยนะคะ

ถือเป็นความผิดตามพรบจราจรทางบก
เกี่ยวกับการจราจรในทางพิเศษ
ซึ่งมีโทษปรับแค่ไม่เกิน หนึ่งพัน บาทนะ
ที่ถูกปรับมาใช้ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อย
ยังไม่ได้มีการแก้ไขให้แพงขึ้นกว่านี้เลย
ปัจจุบันนี้ก็ยังไม่เกินหนึ่งพันบาทอยู่นะคะ
ผมเดาว่าเธออาจจะมีความเครียดอะไรหรือเปล่าเนอะ
หรือเปล่าก็เลยขับรถประชดชีวิตอะไรแบบนี้
พยายามจะคิดช่วยเธอแหละ
โดนปรับไปนะฮะอย่าไปขึ้นทางด่วนนะครับ